เคยค่ะ อ่าเคยนะฮะพี่ดับเครื่องไหม อ่า ดับเครื่อง ดับค่ะเพราะ ว่ารถมัน เสียก็เลย

เปิด มันไม่สามารถวิ่งได้ อืม อันนี้ถูกต้อง แต่คนไหนที่คือบาง
ครั้งก็บอกอ้าวถ้าดับเครื่องแล้วจะได้ยินเสียงความผิด
ปกติยังไงถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

คุณผู้ชมฮะเนี่ยครับ ถ่ายมาแล้วถ่ายมาแล้วถ่ายมาแล้ว
หัวมุดเข้าไปในใต้รถอีกคันนึงฮะ เธอเป็นอะไรไหมอะ
นี่แหละครับเธอขาหักนะครับบาดเจ็บพอสมควรเลยแหละ
เพราะข้อความระบุบอกว่า อุทาหรณ์ก่อนเช็คเครื่องยนต์
ดับเครื่องให้เรียบร้อยก่อนหรืออาจจะดึงเบรกมือ

ในคลิปวิดีโอนะครับเป็นลานจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะฮะแสดงให้เห็นผู้หญิงเนี่ยกำลัง
เครื่องยนต์นะครับ อยู่แล้วก็รถเนี่ยสตาร์ทอยู่นะครับจู่ๆ เครื่องยนต์น่ะมันเกิดพุ่งถลายออกมาฮะเครื่องยนต์มันทำงานพุ่งถลายออกมารถออกตัวว่างั้นเถอะทับร่างของหญิงสาว
แล้วก็ลากไปกับพื้นไปพุ่งชนกับรถอีกคันที่จอดด้านหน้า
หัวของเธอเข้าไปใต้ท้องนะฮะ

รองศาสตราจารย์ปริทัศน์พันธุยันบรรยงครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาพิวัฒน์
ท่านบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นนะ
เรียกได้ว่าเป็นความประมาทของผู้ขับขี่ที่ทำจนชิน
คุณผู้ชมทำไหม คุณวรพรทำไหม
แต่มันหมายความว่าพร้อมที่จะไหลได้ตลอดเวลาฮะ

ส่วนบางคอมเมนต์ที่มาบอกว่าให้ดับเครื่องก่อนแล้วค่อยเช็ค

บางครั้งเราได้ยินเสียงความผิดปกติมันต้องติดเครื่อง
มันถึงจะได้ยินว่ามันผิดปกติมาจากตรงไหน
แล้วจะทำยังไงแล้วเพื่อความปลอดภัยนี่อาจารย์บอกไว้เลย

แล้วก็ใส่เบรกมือเพื่อเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่ง
หลังจากนั้นท่านจะติดเครื่องเปิดฝากระโปรง
เติมน้ำยาเช็ดกระจก
จะเติมน้ำมันน้ำหล่อเย็นจะทำอะไรก็
ตามจะดูน้ำมันเครื่องอะไรเนี่ยมันจะปลอดภัยแล้วล่ะทีนี้

ตึงเบรกมือนะคะสำคัญเลย
ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะเตือนภัยกันเอาไว้ค่ะ
บางทีอาจจะเป็นความปกติแล้วเราก็อยู่กับแบบนี้จนเคยชินนะคะ